สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องหนึ่งจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ

เพื่อที่จะนำเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของเขา
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อในวันนี้
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เราจะนำมาตั้งเป็นคำถามนี้นะครับ
จริงแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเราทั้งหมดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่พาขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง ค่ะ
พี่พาเป็นคนแรกต้องเลือกก่อนเรื่องแรก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง วัดเมืองกาย
เรื่องที่สอง รถพ่วงข้าง
เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่ความรู้ทั่วไปเด็กเล็ก
เรื่องที่ห้าบ้านของเรา

เรื่องแรกที่พี่พาเลือกนะครับรถพ่วงข้างครับ
ประกอบอาชีพขายส้มตำนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ

ในร้านของเราเนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดบ้างที่คนสั่งกินเยอะที่สุดเลยอะ

ก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายเมนูอาหารที่ติดอยู่ที่รถขายส้มตำของ

มีเมนูประเภทตำทั้งหมดกี่เมนู

ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสองเมนู
ตัวเลือกที่สองสิบสามเมนู
ตัวเลือกที่สามสิบสี่เมนู
ตัวเลือกที่สี่สิบห้าเมนู
ตำป่าตำปูปลาร้า
ตำปูตำปูไทยตำไทย

ส้มตำที่ป้าพาขายนะป้าพาตำทุกวัน
แล้วก็มี หลายเมนูป้าพามั่นใจว่าป้าพาตอบถูกค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่พาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามสิบสี่เมนูครับ

พี่พาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้ ลุงน้อยค่ะ

แล้วจะเลือก เรื่องไหนให้ลุงน้อยขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่อง วัดเมืองกาย

เรื่องความรู้ทั่วไปเด็กเล็ก

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้ลุงน้อย
เพราะว่าลุงน้อยอยู่บ้านทุกวันเลย

ขอเชิญลุงน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงน้อย ในโครงการนี้มีบ้านทั้งหมดประมาณกี่หลังนะฮะ
บ้านเอื้ออาทรมีอยู่ประมาณ

และในโครงการเอื้ออทรที่เราอาศัยอยู่
เขามีป้ายโครงการอะไรชัดเจนไหมฮะ
ป้ายใหญ่นะเขาลื้อออกไปแล้วแต่ก่อนมี

แต่ว่าอ๋อป้ายใหญ่ลื้อไปแล้ว
ลุงจ๋าฟังให้ดีนะครับ
ลองนึกภาพให้ดี ว่าป้ายที่ลุงเห็นเอาไว้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ถูกต้องคือภาพใด
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

บ้านลุงอาศัยอยู่ณตอนนี้เลย
อยู่ริมถนนเห็นชัดเจนนะครับ
ป้ายโครงการบ้านเอื้ออาทร
มันอยู่ตรงปากทางเข้าออกครับ
แล้วก็มั่นใจว่าน่าจะป้ายที่สองนะครับ
ลุงน้อยพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

น้อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องหนึ่งขึ้นมาตอบคำถามครับ

สามเรื่องก็คือเรื่อง

และเรื่องความรู้ทั่วไปเด็กเล็ก

ทำไมเรื่องเรื่องวัดเมืองกายให้น้องหนึ่ง

ขอเชิญน้องหนึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปกตินี่เวลาถ้าเกิดว่าไปทำบุญนะลูก ไปทำวัดไหนกัน ส่วนมากยาย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวัดเมืองกาย

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ไปวัดเท่าไหร่ครับ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและขอให้โชคดีนะลูก
อีกข้อเดียวข้อสุดท้าย
หนึ่งจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องด้วยกัน

ระหว่างเรื่องฟุตบอลกับเรื่องความรู้ทั่วไปเด็กเล็ก ความรู้ทั่วไปเด็กเล็กครับ ความรู้ทั่วไปเนาะขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องไหมและน้องหม่อนมาต่อชีวิตครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะครับ ปหนึ่งอนุบาลสาม อนุบาลสาม
เหรอลูกใช่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด เขียนเลข
ส่วนน้องไหมล่ะลูกน้องใหม่ชอบเรียนวิชาอะไรลูก ภาษาไทย
ภาษาไทย โรงเรียนนี่มีคุณครูสอนศิลปะไหม สอน
สอนเหรอลูก น้องไหมลูกหนูรู้จักสีไหมสีต่าง
สีเนี่ยอย่างเสื้อน้องไหมเนี่ยสีอะไรลูก เออ สีแดง
แล้วหนูชอบสีอะไรมากที่สุด อืมสีเหลือง สีเหลือง
ตอนนี้วิชาคณิตศาสตร์ใครเรียนบ้างนับเลขเป็นไหม เป็น
น้องหม่อนนับก่อนเลยลูกนับสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ เอาล่ะลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ในกล่องนี้ มีลูกบอลสีฟ้าทั้งหมดกี่ลูก
สีฟ้านะลูก สี่ตัวเลือกด้วยกันตัวเลือกที่หนึ่งเก้าลูก
ตัวเลือกที่สองสิบลูกตัวเลือกที่สามสิบเอ็ดลูก

สิบสองลูก อะหนูหยิบสีฟ้าออกมาแล้วส่งให้น้องหม่อน
สอง อุ้ย สาม

หนูชอบนับเลขยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ พร้อมที่จะตอบไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วตอบ ตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองสิบลูกครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
เดี๋ยวเรารอฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะฮะ
ด้วยความน่ารักของเด็กน้อยแล้วก็ครอบครัวที่ต้องการจะต่อลมหายใจในวันนี้
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องหนึ่งจากจังหวัดฉะเชิงเซากันนะครับคุณผู้ชมในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ในกล่องนี้มีลูกบอลสีฟ้าทั้งหมดกี่ลูก

ถูก